อย่างสัตว์เลี้ยงของเราบางทีมันก็สนเกินเหตุ
สนจนขนาดที่ว่าเดือดร้อนตัวเอง
เดือดร้อนแบบไหนเราไปดูค่ะ

คราวนี้ไม่ใช่พี่เตี้ยแต่เป็นเจ้าดำ

ไม่รู้ว่ามันไปมุดท่าไหน
ปรากฏว่าหัวมันเนี่ยไปติดแงกอยู่กับประตูรั้วเหล็กหน้าบ้าน

คุณดูสิมันน่าสงสารอะ
แล้วคนที่เขายืนอยู่แถวนั้นเขาเห็นเขาก็อดรนทนไม่ไหวก็อยากจะช่วย
ก็เลยแจ้งเหตุด่วนนะคะบอกพี่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
พี่กูภัยก็รีบบึงมาเลยนะคะ
เป็นกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พอมาถึงพี่เขาดูแล้วลักษณะอาการเป็นยังไงไม่รอช้า
เริ่มจากเอาน้ำราดก่อนราดที่หัวมัน

ก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็คิดว่าคงทำให้มันคลายล็อกหรือว่าให้มันลื่น
พอให้เอาหัวดึงออกมาง่ายนะคะ
เนี่ยก็พยายามพยายามค่อยนะ
ก็ต้องเรียกได้ว่าใช้เทคนิคแหละ
เพราะว่าเหล็กกับเนื้อนะอะไรมันแข็งกว่ากันล่ะ
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้ด้วยความตั้งใจ

ค่อยประคองเหมือนทำคลอดอีกแล้วค่ะ
มายืนงงนิดนึงอ๋อฉันหลุดออกมาได้แล้ว

อาจจะบ่นในใจว่าแม่เสียสุนัขเลยเรา

คงเข็ดไปอีกนานนะนะ